เช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดดีกว่าไปเช็คราคาสินค้ากันเลยค่ะ

หมูเนื้อแดงวันนี้ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ

กาดขาว สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน สิบหก บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่ห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะคะ